วันปีใหม่วันคริสต์มงวันคริสต์มัส
วันครบรอบคบกันวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยเนาะ ได้หมด
แล้วที่สำคัญวันนี้ต้องติดตามด้วย
วันมะม่วงคุณเคยได้ยินไหม เดี๋ยว

และของดีอำเภออำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ อะโอ้ งานใหญ่

และของดีอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
งานนี้ต้องไปจ้างซุปเปอร์แมนมาเลยนะ

ดิฉันว่าเหมือนกัปตันอเมริกา
เพราะว่ากัปตันอเมริกามีโล่

ดูเขาสิโอ้โหแข็งแกร่งกำยำ
เขาจัดกิจกรรมการประกวดแบบหมูหมู

ในงานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อครั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วครับ
โดยพิธีเปิดนะก็มีในอำเภอมาเป็นประธาน

แล้วก็ทำการเปิดงานโดยร่วมกันทำท่าผัดอาหารในกระทะ

เขาบอกว่างานนี้มีแต่ความสุขความสนุกและความอร่อย
งานนี้นะฮะเขาได้ให้แต่ละอำเภอใน
ขออภัยแต่ละตำบลในอำเภอปากท่อ

โดยมีเมนูที่มันเกี่ยวข้องกับหมู

ก็มาแบบสวยงามด้วย
เพราะว่าจัดอาหารให้ดูสวยงามน่ากิน
มันก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้อาหารนั้นดูอร่อยนะครับ
เขาบอกว่าที่อำเภอปากท่อน่ะโดดเด่นเลย

และเป็นของดีของอำเภอมาตั้งแต่เมื่อนานแล้ว

สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาต้องจัดงานให้ยิ่งใหญ่สมกับการรอคอย
และนายอำเภอเขาได้นำหมูหันและไก่งวงของดีขึ้นชื่อของปากท่อ
แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้ทานฟรีอีกด้วย

เห็นแล้วจับปากอยากไปกินเลยทีเดียวเชียว
เขาบอกว่าในส่วนของการแข่งขันนะ
ครั้งนี้ผู้ที่ชนะเลิศการประกวดอาหารหมูหมูที่ทำได้อร่อย
และถูกใจคณะกรรมการมีสามรางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศ
ก็คือตำบลวัดยางงามยินดีด้วยนะครับ
แล้วก็มีรางวัลรองชนะเลิศก็ได้แก่ตำบลปากท่อ
แล้วก็มีรางวัลชมเชยได้แก่ตำบลวังมะนาว
แต่อย่างนี้ทุกตำบลอร่อยเหมือนกันหมดแหละ
แต่มันก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง
งานวันมะม่วงและของดีอำเภอปากท่อนะ
เขาบอกมีไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้ว
มีไปยาวจนถึงวันที่สี่มิถุนายนนี้
อ่ายังมีเวลา ไปเลยเพราะว่าคุณบอกว่าไปแล้วได้ทานฟรี
วันนี้วันที่สองซึ่งเป็นวันศุกร์ สาม สี่ เสาร์อาทิตย์
และเป็นหยุดยาวด้วย ดีมากเลย
รออะไรคุณผู้ชม ไปที่ราชบุรีครับไป งานนี้ใครที่อยู่ที่ ไปสิ เออ
จังหวัดใกล้เคียงหรืออำเภอใกล้เคียงก็ลองไปแวะเที่ยวงานนี้ดูนะครับ ดีค่ะ
เยอะแยะมากมายในงานนี้เลยนะ